พูดถึงเรื่องนี้ค่ะแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะย่องอยากติดตาม
เพราะคนที่จะตอบคำถามได้เนี่ยต้องเป็นอาจารย์สุภาพของเรา

คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยเดินเท้าไปก้าวไกลแล้วนำแก่นำไปเองเลยคุณ
แล้วตรงนี้มันจะมีผลอะไรไหมในสูตรการจัดตั้งรัฐบาล

ครับขอบคุณครับคุณขวัญคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

หัวหมุนวุ่นวาย

นี่คือสภาพของการเมืองไทย

โดยเฉพาะ การตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
สถานการณ์มันปรับเปลี่ยน
เช้าอย่างหนึ่งเย็นอย่างหนึ่งรุ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่ง
แต่ว่าเอาเถอะ มาจนถึงวันนี้เนี่ย
ท่านค่อยๆฟังช้าๆนะจะได้ไม่เวียนหัว
ฟังช้าว่าณขนาดนี้เนี่ย
เพื่อไทย มีสอสอมีจากพรรคร่วมอยู่ในมือแล้ว
เสียง อันนี้รวมถึงพรรคชาติไทยพัฒนาที่จะแถลงวันนี้
เนี่ยมันไม่ถึงครึ่งของ๕๐๐
ตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากไม่ได้
แล้วจะทำยังไง เพื่อไทยจะต้องทำยังไง
เพื่อไทยมีทางเลือกสองทางเท่านั้นครับ
ทางที่หนึ่ง ได้เสียงมาจากประชาธิปัตย์
ซึ่ง ตัวเลขเนี่ยมันจะมีสองทางย่อย
ได้มาทั้งพัก ยี่สิบห้า คน
มารวมกับสองสามแปด ได้สองร้อย
เป็นเสียงข้างมากสบาย

คุณชวนไม่มาคุณบัญญัติไม่มาคุณจุลินไม่มา

ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าจะได้เสียงมายี่สิบสองเสียง
ได้เสียงมายี่สิบสองเสียง ก็จะได้ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบเสียง

ยังเป็นเสียงข้างมากเกินไปสิบเสียง

เขาบอกว่า เขาจะต้อง ฟังมติพรรค

อยู่ขึ้นมาใครจะถือธงนำสอสอไปร่วมกับใครต่อใคร

อ้าวแล้วจะมีมติภักดิ์เมื่อไหร่

มันยังไงมันก็หนีไม่พ้นต้องเอาพรรคลุงมา
แล้วก็มันจะมีสองทางย่อยเหมือนกัน สองจุดหนึ่ง
เอามาแต่พลังประชารัฐสี่สิบเสียง
เอามาโปะกับสองสามแปดได้สองเจ็ด

พลังประชารัฐสี่สิบโอ้โหคราวนี้ได้ตั้งสามร้อย
ถามว่าเพื่อไทยจะเลือกทางไหนครับ
แต่บอกได้ว่าเลือกทางไหนก็วิบากรรมทั้งนั้น
แต่ทำยังไงมันมีให้เลือกสองทาง
เพราะว่าทางเลือกถนนใหญ่
คุณไปปล่อยมือกันแล้วนี่ กับก้าวไกล

ไพ่ขึ้นสวยดี

ไพ่เละไปหมดทั้งมือนี่เขาเปรียบเทียบนะ

ก้าวไกลยินดีขอขมา เห็นไหมครับ
คุณภูมิธรรมพูดตอนสายสาย แต่พอตอนบ่ายสามโมงกว่า
เราได้เห็นภาพนี้ เดี๋ยวท่านจะได้ดูภาพในจอ
ภาพที่ทั้งอุ้งอิง ทั้งคุณหมอชนน่าน
ทั้งคุณภูมิธรรมทั้งคุณประเสริฐเห็นไหมฮะ
เดินจากพักเพื่อไทยลงบันไดมาเลี้ยวซ้าย
ก็ เป็นที่ทำการเป็นที่นั่งที่ ของไทยสมิต
ที่พักเก้าไกลไปรออยู่ นี่ เดินทางไปหาเองครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกทีหนึ่ง เดินทางไปพูดคุยทำความเข้าใจ
คาดหวังจะจะได้เสียงโหวตจากพรรคก้าวไกล
โหวตเลือกนายก ไม่ต้องร่วมรัฐบาลโหวตเลือกนายกเฉย
ด้วยคาดหวังว่าถ้าเข้าไกลโหวตโลกนายกให้เสียงตั้งร้อยสี่สิบเก้า
มันได้เสียงเกินสามเจ็ดห้า ไม่ต้องไปยุ่งกับสว
ไม่ต้องพึ่งสวิตช์เรียกว่าตัดสวิตช์สว.
อย่ามายุ่ง ก็เป็นได้ ทีนี้เมื่อไม่ต้องพึ่งสว
ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปดึงพรรคลุงมา เป็นไปตามความต้องการที่ไม่อยากให้พรรคลุงสืบทอดอำนาจ
ตามที่ก้าวไกลต้องการเอาไหมสูตรนี้ อะแล้วคำตอบเป็นยังไง
ก้าวไกล ก้าวไกลแค่รับฟังอย่างเข้าใจและมีวุฒิภาวะ รับฟัง
อย่างเข้าใจและมีพุทธิภาวะ ยังไม่มีคำตอบ พรรคก้าวไกลบอกว่าต้องรอให้สสเขต
ที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยกลับไปถามประชาชนก่อน
ประชาชนที่เขาหย่อนบัตรมาเนี่ย ถามว่า ถ้าจะโหวตให้นายกของเพื่อไทย
โดยไม่ต้องร่วมรัฐบาลเนี่ยประชาชนที่เลือกมาเห็นด้วยไหมครับ
นี่ อันนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ไว้เชิงสงวนท่าที
ไว้เชิงสงวนท่าทีไม่เสียไมตรี แล้วก็ได้โชว์ภาพว่าเห็นไหม
พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะตัดสินใจทำอะไร จะไปทางไหนยังไง
เขาต้องย้อนกลับมาถามประชาชน ฟังเสียงประชาชนที่เลือกเขามา
นี่ ได้คะแนนตรงนี้อีก แล้วดูเหมือนว่าทำอย่างนี้เนี่ย
จะไปกระแทกเข้า กลางใจบางคนว่าที่คุณทำอะไรโดยไม่ฟังเสียงประชาชนที่เขาเลือกมาเนี่ย
มันเป็นยังไง อันนี้ถือว่า พรรคก้าวไกลรอบคอบสุขุมมากขึ้น
เพราะอะไรครับเพราะเขาเจ็บมาเยอะแล้วนี่ครับ
ประสบการณ์การเจ็บปวดเนี่ยทำให้คนแข็งแรงขึ้น
จะได้เสียงโหวตเลือกนายกพอไหม ถ้าได้จะมาจากไหน
จะมาจากสวหรือพักเก้าไกล
ซึ่งยังพอมีเวลาอยู่ สอง ต้องติดตามว่ารูปร่างหน้าตารัฐบาล
ตกลงจะจบยังไง เสียงเติมสองสามแปด ที่อยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ย
จะได้มาจากประชาธิปัตย์ หรือได้มาจากพรรคลุง
หมากการเมืองของเพื่อไทย มีตีบตันให้เดินอยู่สองทางเลือกเท่านี้
ฉะนั้นช่วงนี้เราจะได้ฟังเสียงประชาชนที่เขาออกตัวว่า เขาบอกว่าเราต้องสลายขั้ว
สลายความขัดแย้งที่มาร่วมมีกันมาร่วมยี่สิบปีหนึ่งข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองเขาบอกว่า เราต้องรีบมีรัฐบาลนะ
เพื่อแก้ปัญหาให้ประเทศนะ สามเขาบอกว่าเราต้องมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับต่างประเทศที่เป็นนักลงทุน สี่เขาบอกว่า
เราต้องลดความกังวลใจของพี่น้องประชาชนในประเทศ เป็นข้ออ้างดีๆทั้งนั้นนะครับ
ในการที่จะข้ามขั้ว ซึ่งผมคิดว่า ประชาชนก็รับได้
แต่ประชาชนย้อนถามในใจว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาใครครับที่เป็นต้นเหตุ
ให้เกิดความแตกแยกขึ้นในแผ่นดิน ใครครับที่ปลุกระดมประชาชนออกมา
ให้เป็นฝักเป็นฝ่าย ต่อต้านต่อสู้กันถึงขั้นประหัตประหารกันกลางเมือง
ใครครับที่เป็นตัวฝังชิปให้ประชาชนแบ่งแยกแตกแยกกัน
ที่เขาเรียกว่าเล่นกีฬาสีกันมาเกือบยี่สิบปี

การตั้งรัฐบาลข้ามขั้วสลายความขัดแย้งสลายขั้วได้จริงๆ
ประชาชนอนุโมทนาสาธุครับ
แต่ขอให้จริง ขอให้จริงถ้าไม่จริง

ผมถึงบอกว่าถ้าถึงจุดหนึ่ง
ตั้งรัฐบาลคราวนี้ข้ามขั้วได้จริงอย่างที่พยายามอธิบาย
สลายความขัดแย้งได้จริงอย่างที่พยายามอธิบาย
ไม่มีสีเหลืองไม่มีสีแดงอีกต่อไป
เดินหน้า พัฒนาการเมืองได้จริง
ผมถือว่านี่เป็นข่าวดีของแผ่นดินครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ